ไปดูบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังนะคะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังจะให้ประชาชนได้ลงนามแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนจะเปิดให้เข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากหน้าพระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะเต็นท์บริเวณด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
ทางเข้าสาราสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
เต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมารอเพื่อเข้าไปลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตามกำหนดการนะคะสำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ประชาชนจากทั่วประเทศยังคงเดินทางมารอเพื่อเข้าถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่สาราสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมาก
บางส่วนเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
บางส่วนนอนค้างคืนที่ท้องสนามหลวงเพื่อจะได้เข้าเป็นคนแรก
เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหลี่ยงกว่า ยี่สิบ คนจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่มานั่งรอเป็นกลุ่มแรก
โดยนายสมปราศแห่พระเดินทางมากรุงเทพเป็นครั้งแรกเล่าว่า
แม้ไม่เคยเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวไทยภูเขา
จึงรู้สึกทราบซึ้งและจะน้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ
เพื่อไหว้ในในหลวงในครั้งสุดท้ายครับผม รู้สึกว่าพระองค์เป็นพระองค์ที่ดีที่สุด ของใน ของเรานะไม่ว่าเป็นคนไทยหรือว่ามู่กะเหรี่ยงครับที่บ้านเนี่ยมันก็ทำสวนทำทำนาครับทำไร่ทำนาครับ มันก็พอกินพอมีพอพอกินพอใช้ คนบนดอยทุกคนเหมือน ดีใจ
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
ที่ตั้งใจมาลงนามแสดงความอาลัย
พร้อมกับผู้ปกครองและญาติญาติที่รวมตัวกันมา
จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะแบบไม่ทำให้ท่านเสียใจ
อยากเดินตามรอยเท้าพ่อค่ะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนนะคะเดินทางมารอเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในวันพรุ่งนี้
อย่างชาวบ้านจากบ้านด่านนอกบ้านผู้เตียงและบ้านไทยจังโหลน
ตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงคลากลุ่มนี้
รวบรวมเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท
เช่ารถทัวร์ออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน
และเพิ่งถึงท้องสนามหลวงเมื่อสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
โดยตั้งใจจะรอจนกว่าจะได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เพราะถือเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
คำว่าพ่อหลวงอยู่ในใจพวกราศดรทุกคนนะคะ
แต่ที่มาวันนี้ มาเพื่อกราบเป็นวาระสุดท้ายที่เราได้มีโอกาสมา
เพราะเป็นต่อไปเราจะไม่ได้กราบท่านแล้ว
คิดว่ายังไงยังไงจะลำบากแค่ไหนเราก็ต้องมากราบให้ได้

ท่านทำให้กับประชาชนมาท่านลำบากแค่ไหน

แต่ต่อไปเราจะไม่ได้กราบท่านแล้ว
กราบแต่เฉพาะรูปพระชายลักษณ์ของท่าน

ในฐานะที่ได้ใกล้ชิดท่านตอนนั้นนะคะ

มีความรู้สึกว่าภูมิใจที่สุด
ที่ยังมีสุขภาพที่มาได้กราบท่าน
ถึงที่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
พระองค์ท่านนั้นคือเป็นแบบอย่างของประสบนิกรทุกคนนะคะ
ไม่ว่าเรื่องของชีวิต

การทำตัวอะไรอย่างนี้เป็นแบบอย่างทุกอย่างเลยค่ะ
จะทำดีจะทำให้ดีที่สุดที่ท่านสอนไว้ค่ะ

คือเป็นผู้เสียสละและยอมเป็นผู้ให้
ก็จนกว่าจะได้เข้าไปกราบท่าน
เรียบร้อยก่อนที่ความตั้งใจมาจากบ้าน
คือถ้าไม่ได้เข้าพรุ่งนี้ก็ต้องอยู่ต่อ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัย
ด้วยการให้ประชาชนที่จะเข้าไปลงนามแสดงความอาลัย
ต้องผ่านเครื่องสแกนโลหะและวัตถุระเบิด

ก่อนรับบัตรคิวเพื่อรอลงนามค่ะ

จะเปิดให้ประชาชนเข้าลงนามแสดงความอาลัย

จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จากเดิมที่กำหนดให้ลงนามจนถึงเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง